ผู้ชมครับดูความคืบหน้าเหตุการณ์นี้หน่อยนะฮะหลังจากที่หญิงสาวคนหนึ่งซึ่งความจริงเธอก็มีผลงานในวงการอยู่เหมือนกัน ค่ะ
ทั้งละครหรือว่าเอ็มวีหรือว่าเป็นนางแบบก็แล้วแต่เธอชื่อมินดานะครับออกมาเปิดเผยว่าถูกพระเอกหนุ่มชื่อดังของช่องดังช่องหนึ่งข่มขู่คุกคาม
นี่นะฮะหลังจากที่ไปช่วยห้ามเหตุวิวาท แต่ว่าพระเอกหนุ่มไม่พอใจเธอเอาท่อนเหล็กมาฟาดรถเธอโทรมา ต่อว่าด้วยเธอคำหยาบคาย มีคลิปจากกล้องวงจรปิดที่บุกมาที่บ้านด้วย
นี่นะฮะตรงจุดนี้นะครับ เมื่อตีหนึ่งยี่สิบสามตุลาคม เป็นวงจรปิด ที่บ้านเพื่อนบ้าน ของ นางสาวมินดานะครับที่ออกมาร้องเรียนฟ้องร้องนะครับ
นี่ฮะ พระเอกหนุ่มคนนี้ขับรถมาจอดนะครับคือในภาพมันอาจจะเห็นอะไรไม่ค่อยชัดมากนะครับ
แต่มินดาบอกว่าพระเอกหนุ่มคนนี้มาที่บ้านเธอเนี่ยวันที่ห้าตุลาคมที่ผ่านมาแล้วบังคับให้เธอลงไปคุยด้วย
ก่อนที่จะโวยวายนะซึ่งมันจับใจความอะไรไม่ได้เพราะว่าเขาเหมือนกับสภาพเขาเมานะครับ
แล้วพระเอกคนนี้ ก็จะเมามาบ้านเธอนะก่อนที่จะมาเนี่ยนะฮะไปทะเลาะกับผู้หญิงคนหนึ่งมาก่อนด้วยแล้วมาบุกรุกจะไปหาผู้หญิงคนนั้นแต่เธอห้ามเอาไว้
พระเอกคนนี้ก็เคยเอาเหล็กเนี่ยไปฟาดรถเธอมาก่อนแล้วก่อนจะบุกมาที่บ้าน แล้วขับรถมาหาเธอที่หน้าบ้านตามคลิปนะฮะ
เธอบอกเธอมีเสียงนะฮะช่วงที่อัดคลิปเอาไว้
ตอนที่ส่งข้อความมาแล้วก็โทรมาข่มขู่เนี่ยนะ เธอก็เลยบันทึกเสียงเอาไว้เนี่ยแคปข้อความเอาไว้ วันนี้มินดาไปสป.
ปลาวนะฮะไปทำงานทำธุระที่นั่นเราก็เลยวีดีโอคอลไปคุยด้วย นี่เธอยังขวัญเสียอยู่นะฮะ น้องมินดา

นิดร้องไห้เลยนะ เธอก็เล่าให้ฟังด้วยความ อัดอั้น ตันใจ ไม่อยากจะออก แฉเขาหรือทำร้าย เขา
บอกว่าสิ่งที่พระเอกหนุ่มคนนี้ทำกับเธอเนี่ยมันร้ายแรงมาก
แล้วก็ทำร้ายจิตใจเธอมาก ส่วนความสัมพันธ์กับพระเอกหนุ่มคนนี้
ยืนยันว่ายังไม่ใช่แฟนนะเธอเนี่ยรู้จักเขาเมื่อกันยายนปีก่อน
หลังจากนั้นก็ศึกษาดูใจกันมาเรื่อยจนกระทั่งไปออกทริปเที่ยวด้วยกัน
เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา หลังจากที่พระเอกคนนี้
ความจริงเขาก็มีแฟนอยู่แล้วครบซ้อนถึงสามคน
มินดาบอกเธอก็เฟสตัวออกมาแต่พระเอกหนุ่มคนนี้ไม่ยอมจบ
ตามรังความเธอทุบรถเธอบุกมาโวยวายมาหาถึงหน้าบ้าน
ส่งข้อความมาขู่โทรมาขู่เธอยืนยันว่าเธอไม่ได้หิวแสงไม่ได้สร้างเรื่องไม่ได้อยากเป็นข่าวนะครับ
แต่ต้องออกมาแจ้งความออกมาเปิดเผยเรื่องราวเพราะต้องการปกป้องตัวเอง
แล้วอยากให้เขาเนี่ยออกไปจากชีวิตเธอสักทีนึง
ที่สำคัญอยากให้พระเอกคนนี้กลับตัวกลับใจ อันนี้มินดาบอกนะ บอกว่าถ้าเกิดมีเรื่องยาเสพติดก็เลิกซะ
หลังจากเกิดเรื่องมีคนสนิทของพระเอกหนุ่มคนนี้ ติดต่อมายังเธอขอเจรจาแล้ว
ซึ่งเดี๋ยวกลับ จากสปปลาว ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้เนี่ย เธอบอ กว่า จะไปแจ้งความเพิ่มเติม ที่สน. ไม่ ไม่อยากจะ ออกมาแฉเขาหรือ ทำร้ายเขา เพราะเขาเป็น บางเขน
มาลงที่มินค่ะ อย่างเหตุการณ์วันที่ใช้เหล็กมาตีรถเนี่ยก็แบบทะเลาะกับอีกคนแต่มาลงที่มินมินไม่อยากจะออกมาแฉเขาหรือทำร้ายเขา เพราะครั้งหนึ่งเคยรักเขา อืมค่ะอืม อ่า
แล้วเธอบอกยังมีหลักฐานเพิ่มเติมนะครับ เนี่ยเธอ ให้ดูนะครับพระเอกหนุ่มคนนี้เนี่ย
แชททักมา บอกว่าเจอกัน นี่ฮะฝ่ายมินดาก็บอก ไม่ต้องมา ไม่อยากเจอ
เจอกันเห็นไหมมินดาก็บอกไม่ต้องมาไม่อยากเจอพระเอกหนุ่มคนนี้ก็บอกไปให้เธอ
ฆ่าสมใจที่เธอต้องการไง ส่งคนมาตามฆ่าเราจะฆ่าบอกมาตรงๆไปให้
ถึงที่ สุดท้ายมินดาบอก อย่ามายุ่งกับเรา ไปกลับตัวกลับใจทำงาน
นี่นะฮะ แล้วพระเอกหนุ่มคนนี้ก็ส่งรูปนะฮะเป็นมือเปื้อนเลือดมาให้ บอก

กรีดเลือดสาบานนี่เห็นไหมฮะ อ่า นี่ค่ะเพื่อความเป็นธรรมค่ะทีมข่าวของเราก็ติด
ต่อสอบถามพระเอกชื่อย่อฟอฟันคนนี้ด้วยนะคะเผื่อเขาอยากจะชี้แจงครับ
อะไรแต่เจ้าตัวไม่ขอให้สัมภาษณ์อะไรทั้งสิ้น เรื่องทางคดีอะค่ะตำรวจ
นบังเขนเตรียมออกหมายเรียกพระเอกชื่อย่อฟอฟันคนนี้ให้มารับทราบ
ข้อกล่าวหาข้อหาทำให้เสียทรัพย์นะคะแล้วก็มาเจรจากับทางผู้เสีย
หายเพราะคดีนี้มันสามารถยอมความกันได้แต่ถ้าตกลงกันไม่ได้หรือว่า
ถ้าออกหมายเรียกไปครั้งแรกแล้วไม่มาก็ต้องออกหมายเรียกครั้งที่สอง
ถ้ายังไม่มาอีกก็อาจจะต้องเป็นการออกหมายจับตามขั้นตอนของ
กฎหมาย นี่ค่ะพระเอกคนนี้เขาก็มีละครออกอากาศอยู่นะคะส่วน
ตัวผู้เสียหายก็คือนางสาวมินดาเนี่ยเขาก็เป็นนักแสดงมีละครเล่น
มิวสิกวิดีโอมีผลงานละครหลายอย่างอะค่ะ นี่นะคะผลงานของเธอขึ้นครับ
ให้ดูหน้าจอแบบนี้นะคะเธอยืนยันว่าไม่ได้หิวแสงอะไรแต่
ต้องการที่จะปกป้องตัวเองเท่านั้นค่ะ